เป็นสิ่งที่หลายคนจับตามองนะครับว่าจะเกิดขึ้นได้หรือไม่หลังจากที่มีการไปฟ้องศาลปกครองแล้วนัดไต่สวนฉุกเฉินวัน

ติดตามผลได้เลยนะครับก็จะทราบนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะมีการสั่งให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปหรือเปล่าครับ
เหตุการณ์เมื่อวานที่สารปกครองนะครับ ก็มีการไปฟ้องร้องศาลกันแล้ววันนี้ สิบ โมงที่คุณชนะเรียนให้ทราบนะครับ
จะมีการไต่สวนฉุกเฉินเพื่อสั่งคุ้มครองชั่วคราวนะครับต้องต้องดูว่าจะสั่งคุ้มครองหรือเปล่านะครับ
ก็มีอยู่ สอง เรื่องนะที่ต้องมาดูกันแล้วก็มีการฟ้องร้องนั่นก็คือเรื่องแรกครับก็คือพันตำรวจโทชัยทรัพย์ธรัตน์ฤทธิ์เต็มหนึ่งในผู้สมัครที่ฟ้องร้องในเรื่องการสมัครที่ไม่ทำตามข้อบังคับลักษณะปกครองที่ต้องไปสมัครที่สำนักเลขาไม่ใช่การกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็ใช้สิทธิ์นะครับว่าเป็นฝ่ายจัดการเลือกตั้งนะครับ
ขอใช้สิทธิ์ที่จะให้สองคนนี้สามารถผ่านเกณฑ์ได้
เรื่องที่สองผลเอกจีรศักดิ์บุตรเนียนประธานสโมสรมุกดาหารนาคราชนะครับ
ที่เคยทำมุกดาหารลำโขงเก่าก็ฟ้องเรื่องของการเลือกตั้ง สามสิบ เสียงดิวิชั่น สอง
ครั้งใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมหลังจากที่ตัวเองนั้นโดนตัดสิทธิ์ครับ
เป็นหนึ่งในสามสโมสรที่โดนตัดสิทธิ์นะครับ
เมื่อวานนี้ก็มีอีกหนึ่งคนด้วยครับนอกเหนือจากสองท่านนี้ครับ
ยังไม่จบนะครับเพราะว่านายธวัชชัยสัจกุล
อีกหนึ่งผู้สมัครก็ไปฟ้องร้องในเรื่องเดียวกันกับพันตำรวจโทชัยทรัพย์ธรัตน์ฤทธิ์เต็มเช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้ต่อในช่วงไทยรัฐนิวโชว์เดี๋ยวก็มีความคืบหน้ามาอย่างแน่นอน
ครับเพราะว่าไต่สวนฉุกเฉินเนี่ยกว่าจะสั่งคุ้มครองก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับไม่รู้ว่าจะทราบตอนกี่โมงครับ
ไปที่เรื่องราวของเสโตกันบ้างนะครับข่าววันออกมาแบบนี้เสโตพลเรือเอกสุรวุฒิมหารมประธานคณะกรรมการกลางหรือว่า แฟต เอ็น ซี ยืนยันครับว่า
จะจัดการประชุมต่อไปตามรถแมพเดิมแม้ว่าศาลจะคุ้มครองการเลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ไม่สามารถให้เกิดขึ้นได้
แต่ว่าในช่วงเช้าเขาจะประชุมนะครับถ้าเกิดการเลือกตั้งเกิดขึ้นไม่ได้เนี่ยก็จะประชุมกับ เจ็ดสิบสอง สโมสรที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากตามเดิม
เรื่องของการประชุมก็คือการให้รับรองระเบียบวิธีการเลือกตั้งนั่นเอง
ครับคือฟังแบบนี้แล้วมันมีโอกาสเหมือนกันถ้าเกิดว่าศาลนั้นมีการรับฟ้องแล้วก็คุ้มครองชั่วคราวการเลือกตั้งอาจจะไม่เกิดแต่ว่าจะมีการประชุมถูกไหม
ครับคือพอมีการประชุมเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าหลังจากนี้นะครับก็ต้องดูว่าพอหมดระยะเวลาในการทำงาน
กลุ่มของเสโตเนี่ยตัวท่านเองเนี่ยก็จะไม่รับงานนี้ต่อแล้วนะครับ
ส่วนความพร้อมของการเลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ
ก็ได้มีการวางกำลังตำรวจแล้วก็ทหาร

ประมาณห้าร้อยคนก็มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่นะครับ

ที่มีคนลาออกไปก่อนหน้านี้

ลาออกจากทีมสภากรรมการของ

แต่ว่ายังขอลงคะแนนเสียงในฐานะตัวแทน
ของนครปฐมตามเดิมครับ
การเลือกตั้งนายกสมคมฟุตบอลนะครับจะมี

ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ต้องรอคำสั่งสาร

ผู้สมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ก็มีนี่เลยอาจารย์ชาญวิทย์ผลชีวิน

นายธวัชชัยสัจกุลนายพินิศาสินิน

ชัยทรัพย์ธรัฐฤทธิ์เต็มครับ